เขาว่ากันว่าอายุเนี่ยเป็นเพียงแค่ตัวเลข
ถ้าใจเรายังมันอายุก็ไม่สำคัญหรอกค่ะ
ไป

ไปไปไปไปไป อยู่คนเดียวไม่มีใครเบรก

ดิฉันรู้สึกว่าเห็นตัวเองในอนาคตยังไงก็ไม่รู้

ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีความมัน
อายุมันก็ไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกนี่
เมื่อคุณยายถูกเชิญไปร่วมงานแต่ง

ไปนี่ไปบ้านเจ้าสาวกัน

ไม่รู้ว่าจังหวะกับคุณยายอันไหนมันกว่ากันเหมือนกันนะคะ
ดิฉันก็ไม่แน่ใจดิฉันว่าคุณยายเนี่ยมันกว่าจังหวะอีก
คุณยายก็เลยโชว์สเต็ปเออเออเออสายสายสายนี่
ลีลาการแดนซ์ของคุณยายบอกเลยว่า
วัยรุ่นอย่างเราอายนะคะ

น่าจะอายุสักประมาณเจ็ดสิบแปดสิบแล้ว
แต่คุณดูนี่ลีลาโอ้โหเห็นไหมตีไหล่ตีไหล่เอ้า

ร่างกายแข็งแรงเต้นพลิ้วอยู่แบบนี้
เห็นแล้วก็ชื่นใจเห็นว่าคุณยายสุขภาพแข็งแรง
ก็ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวนะจ๊ะ
บีเบอรี่จ้า